ครับโทแทงทิ้งด้วยซ้าย

เจอเล่นงานเข้าไปที่บริเวณลำตัว

พลาดไปครับ มาแล้วครับธนาโทเทงตบ ลำตัว้ อุ้ย ดิ้นเลยครับ โอ ย
โอ้จี๊ดครับต้องบอกว่ามันเจ็บครับ เจ็บไม่พอมันจุกด้วยครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ครับล้วงลำตัวมาก่อนนะครับทางด้านโทนเทงแล้วยัดเข้ามาด้วยแข้งขวาเติมเข้ามาอีกทีด้วยหมัดครับ